แต่ก่อนก็เคยเป็นผู้จัดการทีมบอลหญิงนะครับแต่ตอนนี้
งานเธอยุ่งมากนะครับทั้งการดูฟอร์บอล
ทั้งการดูนายกสมาคมเน็ตบอล
แล้วก็ช่วยสามีเธอดูด้วยนะครับ
กระแสข่าวที่ออกมานะครับในเรื่องนี้
เธอเลยครับเชิญนักข่าวไปเลยก็บอกว่ามีข่าวลือออกมาพาดพิงชื่อเธอในทางเสื่อมเสียด้วย
ก็เลยต้องออกมาย้ำนะครับตามที่พลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลนั้นได้ปฏิเสธก่อนหน้านี้
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยพลตรวจเอกสมยศกับคุณชัยพักศิริวัฒน์สามีเธอเนี่ยเป็นเพื่อนกัน
แต่ว่าตัวเธอเองเนี่ยไม่รู้จักคุณสมยศเป็นการส่วนตัวนะครับ
แล้วก็ไม่เคยมีการติดต่อทาบทามแต่อย่างใดเลยครับ
พี่เห็นความเจริญรุ่งเรืองโดยการนำของคุณแป้ง
พี่ก็ชื่นชมนะคะพี่ถือว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีคนมารับไม้จากพี่ต่อไปแล้ว
ทำให้วงวงวงการฟุตบอลหญิงพัฒนาถือเป็นถือเป็นเกียรติกับงานของพี่ที่ได้ปั้นแต่งเอาไว้นะคะ
แล้วก็คุณแป้งก็ทำงานได้ดีแต่จะอยู่ในตำแหน่งต่อไปหรือไม่อย่างไร
ก็ขึ้นอยู่กับนายกสมาคมฟุตบอลว่าจะได้รับอาจจะพิจารณาแล้วก็อยู่ที่แผนการตามที่คุณสมยศได้มีการแถลงออกสื่อไป
วันนี้นะคะว่าจะต้องมีการแถลงเรื่องของแผนการพัฒนาระยะสั้นระยะกลางระยะยาว
ซึ่งพี่ ไม่ได้มีการ ไม่มีความสนใจนะคะที่จะเสนอแผนหรือว่า มีแม้กระทั่งแวบเดียวที่จะเข้ามาในสมองพี่ว่าจะกลับไปพัฒนาฟุตบอลหญิง
ใครก็แล้วแต่ที่อยากจะเข้าสู่ตำแหน่งหรืออยากจะอยู่ต่อ ไปถามคุณสมยศนายกเอาเองเลยนะคะ
ไม่ต้องมาโยนว่าเป็นขั้วเก่าขั้วใหม่ เพราะว่าถ้าอย่างนี้มันไม่แฟร์กับพี่
ฟังแบบนี้ก็ชัดเจนนะครับ นอกจากนี้นะครับนางนฤมลยังกล่าวว่าขณะนี้ก็มีภารกิจมากแล้ว
ในฐานะประธานเทคนิคสมาคมฮอกกี้แห่งประเทศไทยและนายกสมาคมกีฬาเน็ตบอลสมัครเล่นแห่งประเทศไทย
ซึ่งก็มีความสุขและผลงานเป็นที่น่าพอใจพร้อมกันนี้ยังมีเป้าหมายที่จะพัฒนากีฬาที่รับผิดชอบ
ที่อยู่นี้ให้ก้าวขึ้นไปสู่ระดับโลกต่อไปด้วยนะครับ